นี้ค่ะอย่างที่เกริ่นไปค่ะมีคนตาดีแอบเห็นคลิปค่ะ
คลิปนะคะซึ่งคุณสงการกับน้องปีใหม่
นะคะลูกสาวเนี่ยเล่น กันหยอก ล้อกันคุณ ปู่นะคะ นี่ไงกระเตงกันอยู่ในบ้านนี่แหละ
คุณปู่ภัยวงเนี่ยคุณพ่อของคุณสงการถ่ายคลิปนี้ไว้
ปรากฏมันมีอยู่ช็อตนึงนะคะเห็นภาพเดี๋ยวจะวงให้ดูค่ะ
ก็เป็นภาพวันวิวาของคุณสงการแล้วก็คุณแอฟนะคะ

ซึ่งคนเขาก็ไปคอมเมนต์มากมายนู่นนั่นนี่

แล้ว ทำไมอะทำไมเขาจะเก็บไว้ไม่ได้ บางคน ก็บอกว่า เออ
กลางคืนดีคือจริงแล้วนะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าเขาจะหย่าร้างกันแต่เขาก็ไม่ได้โกรธกันนะคะ
ยังทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ดีเนี่ย

ก็เป็นภาพเมื่อครั้งที่สมัยแต่งงานกันนะคะ
ก็ยังเก็บเอาไว้เลยเนาะเป็นความทรงจำที่ดีค่ะ
กันแล้วไม่ได้โกรธกันนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็พูดถึงแม่แอฟเมื่อวานนี้ก็ไปฉลองกับวงซิลนะคะ
ก็สิบวัน ยี่สิบ ล้านวิวแล้วนะคะ
ก็เป็นเพลงที่ฮือฮา มาก นะคะ เจ็บ น้อยที่สุด
แต่ว่างานนี้ดิฉันว่าไม่มีใครเจ็บแล้ว
เพราะว่ายิ้มกันหน้าบานกับยอดวิวที่ทะยานขึ้นแบบทุกวีทุกวันเลยนะคะ